สุดท้ายก็มีคนเสียชีวิตจนได้นะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะโทษใครดีระหว่างมือปืนกับผู้เสียชีวิต
คือมือปืนเนี่ยถ้าจะโทษก็โทษว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด
ส่วนคนเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อย่าไปกล่าวหาว่าใครซีซัวว่าเขาไปขโมยของของคุณ
ถามว่าเรื่องเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร

ผู้ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วเขาไปได้ยินว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไปกล่าวหาว่าเขาเนี่ยจะมาขโมย
ปรากฏว่าได้ยินแค่นั้นแหละค่ะโกรธตามไปหาถึงบ้านไปเอาปืนมายิงถึงบ้านเลยนะคะสุดท้าย

มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่บ้านซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำที่บ้านหนองว่าอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
ผู้เสียชีวิตอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะเป็นลูกชายเจ้าของบ้านชื่อว่านายประสิทธิ์วงด้วงถูกยิงด้วยระยะประชิดเจ็ดนัดซ้อนนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่บริเวณประตูหลังบ้าน
ที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปพบปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มิลลิเมตร แปด ปลอก สอบสวนญาติผู้ตายทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อว่านายสำรานแน่นอุดรใช้ว่าตานะตาสำรานแน่นอุดรอายุเจ็ดสิบหกปีเกือบแปดสิบแล้วอะค่ะ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บแกหนีไปเลยค่ะทิ้งรองเท้าแตะกับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองให้ตำรวจดูต่างหน้าถามว่าจับได้หรือยังเดี๋ยวไปเฉลยตอนท้ายส่วนสาเหตุเกิดจากที่มือปืนผู้ก่อเหตุเนี่ยไปได้ยินมานี่ไงถึงบอกว่าฟังได้สับหรือเปล่าจับมากระเดียดเนี่ยไปได้ยินเขาว่ากันว่าผู้ตายเนี่ยมากล่าวหาว่าตัวเองเนี่ยไปขโมยปลาในตาข่ายที่ผู้ตายไปดักปลาไว้ที่ลำห้วยแล้วก็ผู้ตายเนี่ยพูดอาฆาตว่าเดี๋ยวจะมาปาดคอตัวเอง
ได้ยินดังนั้นแล้วไซส์คุณผู้ชมค่ะนายสำรานเนี่ย คือมือปืนเนี่ยตามไปถึงบ้านเลยไปหาตัวผู้ตาย
แต่ปรากฏว่าตอนไปถึงเนี่ยไปพบพี่สาวสองคนของผู้ตายก็เลยถามเรื่องนี้กับพี่สาวของผู้ตาย
ขณะที่กำลังคุยกันเจรจากันกับพี่สาวของผู้ตาย
ผู้ตายเดินเข้ามาพอดิบพอดี มือปืนชักปืนเลยค่ะ
พร้อมกับพูดว่ามึงใช่ไหมที่หาว่ากูไปขโมยปลา
แล้วจะปาดคอกูสิ้นเสียงคำถามปุ๊บ รัวเลยค่ะ
หมดแม็กซ์เลยค่ะแปดนัดกระสุนพาดเป้าไปหนึ่งนัด
พลุนเลยนะคะร่างของผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นนะคะ
ก็หนีไปแต่ว่าถูกตำรวจรวบตัวได้ทันควัน
ขณะที่เดินอยู่บนถนนทางขึ้นบ่อแก๊สภูห่อมอำเภอน้องแสง
ซึ่งตอนนั้นนะยังไม่สิ้นฤทธิ์นะมือปืนค่ะ
ยิงสู้กับตำรวจค่ะสุดท้ายถูกตำรวจยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการอายัดตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเอาล่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ฟังไม่ได้สับอย่าจับมากระเดียดหรืออย่าไปกล่าวหาใครซีซัวนะคะ